คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้ที่มหาสารคาม
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คือมีผู้ชายคนนึงไปที่หอพักแห่งหนึ่ง
แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือยื่นเข้าไปในบานเกล็ดด้านหลังที่เป็นห้องน้ำ
แอบถ่ายนักศึกษาผู้หญิงที่เขากำลังอาบน้ำอยู่
โอ้โหเธอส่งเสียงกรี๊ดออกมาลองดูภาพค่ะ
นี่คือเสียงกรี๊ดของนักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยในจังหวัดมหาสารคามค่ะ
เพราะว่าเจอคนแอบเอามือถือยื่นเข้าไปที่บานเกล็ดหลังห้องน้ำ
แอบถ่ายตอนที่เธอกำลังทำธุระในห้องน้ำอยู่นะคะ
เธอก็เลยต้องส่งเสียงกรี๊ดดังลั่นออกมาแบบนี้

หอพักแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลท่าขอนยางอำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเจอกับเจ้าของหอพักนายเจรชัด

ที่เป็นผู้เสียหายเขาอยู่ชั้นหนึ่งของหอพักค่ะ
แล้วก็พาทีมข่าวไปดูด้วยนะคะด้านหลังของห้องพักค่ะ
มันจะมีช่องระบายอากาศของห้องน้ำ
เป็นบานเกล็ด บานเกล็ดมันหายไปบานหนึ่งเห็นไหมคะ นี่ค่ะ
มันพอจะเอาอะไรมาต่อ

ก็ซ่อมแซมแล้วป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ
เจ้าของหอพักบอกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสองเมษายนตีสองสี่สิบนาที
ผู้ชายที่ก่อเหตุยังดูเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ
ใส่เสื้อยืดสีเทากางเกงขายาวสะพายกระเป๋า
หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
ขี่รถจักรยานยนต์สีเหลืองเห็นทะเบียนไม่ค่อยชัด
จอดที่ลานจอดรถเดินวนไปเวียนมา
ตอนแรกทำท่าเหมือนจะขโมยของหรือเปล่า
เหมือนจะขโมยรถจักรยานยนต์หรือขโมยของขโมยอะไรหรือเปล่า
เพราะไปด้อมมองที่รถอยู่ก่อนนะคะ
ที่รถที่จอดอยู่ที่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่
สักพักเห็นว่าผู้ก่อเหตุหายเข้าไปในอาคาร
แล้วก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของน้องนักศึกษาสาว
ตามที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้
น้องผู้เสียหายบอกว่ากำลังอาบน้ำอยู่ค่ะ
สังเกตเห็นโทรศัพท์มือถือสอดเข้าไป
ที่ช่องระบายอากาศของห้องน้ำผ่านบานเกล็ด
เธอตกใจเธอเลยส่งเสียงร้องเพื่อขอความช่วยเหลือ
แต่ผู้ก่อเหตุวิ่งหนีไปเลยนะคะ
ในหอพักได้ยินก็เลยออกมาดู
แจ้งความเอาไว้แล้วที่สพกันธรวิชัย

ตอนนี้ยังไงล่ะคะก็ต้องอยู่อย่างหวาดระแวง
กลัวว่าคนร้ายจะย้อนกลับมาก่อ เห ตุอีก ठीक है, कानून

หลุดไปในโลกโซเชียลหรือเอาไปขายต่อหรืออะไร

ก็ฝากตำรวจสพกันธรวิชัยหน่อย

ถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดจะวิ่งอะไรขนาดนี้